ในช่วงท้ายนะครับลากันไปด้วยสเต็ปโต๊ะเล็กฟุตซอลไทยลีกนะครับ

สเต็ปโต๊ะเล็กของศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบ

สิบ สเต็ปไหนจะปังลีลาไหนจะเด็ด

โต๊ะเล็กไฮเวย์กรมทางหลวงเปิดสนามรับการมาเยือนของฝูงผึ้งพิฆาตนนทบุรี
สเต็ปนี้สหรัฐเลี้ยงหนีมาแล้วส่งต่อให้ชลวินพึ่งใหญ่
ก่อนล็อกหลบผ่านไปหนึ่งกระชากหลบผ่านไปสอง
แหวกผ่านด่านสามยิงทะลุบล็อกที่สี่
ทักทายทีมเก่าได้น่ากลัวเลยทีเดียว
บุกถิ่นอีสานของทีมกูปลีประสาทขอมศรีสะเกษฟุตซอลคลับ
สเต็ปนี้กองล่าเหล็กก้าเจอบีบไล่
ส่งต่อให้ลามอนพลิกบอลขึ้นมา แล้วโชว์สเต็ปแตะหนีการสไลด์แบบชิวๆ
สเต็ปต่อมายังคงอยู่กันที่สนามสิริวัณวลีกีฬาเวทจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวะนี้เป็นของทีมเยือนกันบ้าง
ปัญญพลส่งบอลให้วรุษหวังสมแอล
ก่อนเจ้าหมัดจะเลี้ยงตะลุยขึ้นมาแล้วหมุนหลบพลิกหลอก
ครึ่งบอลฝ่าดงผู้เล่นกูปลีประสาทขอม
หือความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆเลยจ้า
สเต็ปส่งท้ายวันนี้ไปกันที่สนามโรงเรียนเมืองพัทยา สอง จังหวัดชลบุรี
ทีมพัทยาไทเทคเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมห้องเย็นท่าข้าม
ลูกนี้อนุพงษ์จ่ายยาวมาให้นนพันธ์โพพืช
นนพันธ์โชว์สเต็ปเคาะบอลหลอกซ้ายขวา